ไปดูนาทีชีวิตกันหน่อยนะคะเพราะว่าลอยกระทงมันมาคู่กับน้ำอยู่แล้วค่ะ
ที่เพชรบุรีมีเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีก็ไปลอยกระทงกับคุณแม่ ไปกับเพื่อนบ้าน อืม ครับ
จังหวะลอยอยู่เนี่ยนะคะปรากฏว่า เกิดพลัดตกลงไปในแม่น้ำเพชรบุรีคุณ
แล้วแม่น้ำเพชรบุรีมันลึกกว่าห้าเมตรอะค่ะ
โชคดีจริงนะเนี่ยทหารอยู่ตรงนั้นเขาคอยอำนวยการความสะดวก
แล้วก็รักษาความปลอดภัยอยู่กระโดดลงไปช่วยแล้วก็มีพลเมืองดีกระโดดลงไปช่วยทันนะคะ
ทหารมณฑนทหารบกที่ สิบห้า และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลค่ายรามราชนิเวศ
ที่ปฏิบัติหน้าที่ประจำอยู่กองอำนวยการร่วมรักษาความปลอดภัยช่วงเทศกาลลอยกระทง
บริเวณจุดหลังจวนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนี่แหละ

กระโดดลงไปช่วยเหลือเด็กหญิงประพัชญาอินพันธังวัย สิบสี่ ปีขึ้นมาจากน้ำ
เพราะว่าน้องเนี่ยพลัดตกลงไปอย่างที่บอกแม่น้ำเพชรบุรีมันลึกมากค่ะห้าเมตรกว่าได้
พอช่วยขึ้นมาได้ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ที่อุ้มก็คือเร่งประถมพยาบาลนะคะ
เพราะว่าน้องอยู่ในอาการสำลักน้ำแล้วก็มีอาการอ่อนเพลียด้วย
จากนั้นก็เร่งเคลื่อนย้ายนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี
ล่าสุดน้องปลอดภัยแล้วนะคะคุณหมอก็ให้น้องกลับบ้านได้แล้วด้วย
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่น้องไปร่วมเทศกาลลอยกระทงกับคุณแม่แล้วก็เพื่อนบ้าน
ทีนี้จังหวะแบบเดินอยู่จะลอยกระทงเนี่ยน้องพลัดตกลงไปในแม่น้ำค่ะ
โชคดีจริงทหารที่ดูแลความปลอดภัยบริเวณนั้นกับพลเมืองดีเนี่ยเขาหูตาไว
ได้ยินเสียงปุ๊บกระโดดลงไปเลยก็เลยช่วยได้ทัน